เล่นหน้าใหม่ก็เข้ามาเรียนรู้ระบบด้วยทุกคนเข้าใจแนวทางของทีมชาติ
จะเล่นยังไงแล้วก็แน่นอนครับยังมีผู้เล่นที่เล่นลีก
วันอาทิตย์อยู่จะพักฟื้นร่างกายนะจะแบ่งเป็นสองกลุ่มแล้วครับ
มาโน่ก็บอกว่าผู้เล่นที่ดีพอจะติดทีมชาติไทย
โอ้โหมีเป็นร้อยคนนะครับแต่จะพยายามเลือกผู้เล่นที่
บาลานซ์สำหรับเกมที่แต่ละเกมที่เหมาะสม
ขณะที่ธีรทรบุญมาทันแบ็คซ้ายจากบุรีรำ
ทำหน้าที่เป็นกัปตันทีมชาติไทยในเกมอุ่นเครื่องทั้งสองนัดนะครับ
โปรแกรมกันหน่อยนะครับดูเป็นวันดีกว่าจะได้จำกันง่าย
เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับศึกดูไบครับไทยเจอกาต้า
รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับแข่งขันเวลาห้าทุ่ม
แล้วก็วันพรุ่งนี้ต่อเนื่องเลยไทยชุดใหญ่เจอกับเนปานเวลาหนึ่งทุ่ม
จากนั้นนะครับ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับวันเสาร์นะครับ
ดูไทยเจอกับจีนเวลาหนึ่งทุ่มนะครับรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับวันอาทิตย์ดูต่อเลย
ไทยชุดใหญ่เจอกับสุรินามเวลาหนึ่งทุ่ม
จากนั้นเนี่ยเดี๋ยววันอังคารนะครับมีเกมรอบจัดอันดับ
ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าไทยจะเจอกับใครในรุ่นอายุไม่เกิน
สาม ปีสำหรับศึกดูไบครับไปดูการเตรียมความ